มาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ
คนร้ายก่อเหตุแบบอุกอาจมากนะคะ
คนร้ายเป็นชายชะกันแปดคน
คนร้ายแบ่งกันทำหน้าที่เขาแบ่งกันเป็นสองทีม

ครับคนร้ายชายชะกันสี่คนเนี่ยไปที่ร้านน้ำชา
เอาปืนจี้ตำรวจสองนายที่อยู่ในร้านน้ำชานะคะ
อีกกลุ่มนึงอีกสี่คนเนี่ยคนร้ายดูต้นทางให้แล้วก็จี้ตำรวจขึ้นรถกระบะไป
ครับแล้วก็ขับรถกันออกไปเอารถของตำรวจไปด้วยอ่า
ทีเนี้ยไปเจอตำรวจสองนายเนี้ยถูกยิงเสียชีวิตนะคะโอ้โห
น่าเศร้ามากแล้วก็เอาศพทิ้งข้างทางห่างจากร้านน้ำชาไปประมาณสองร้อยเมตร อืม
แล้วรถกระบะของตำรวจเนี่ยคนร้ายก็เอาไป ครับ
ขโมยปืนของตำรวจไปด้วยสามกระบอก อืม
หลังจากนั้นไปเจอรถกระบะของตำรวจที่คนร้ายขโมยไปอะ
ถูกจุดไฟเผาเหมือนกับราดน้ำมันแล้วจุดไฟเผาครับ
เนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อคืนนี้นะคะ
ตำรวจภูทรเจาะไอร้องได้รับแจ้งเหตุว่าคนร้ายเป็นชายชะกันแปดคน
แต่งตัวคล้ายทหารค่ะมีอาวุธครบมือเลย
บุกเข้าไปจับตัวตำรวจสองนายที่ร้านน้ำชา
ในพื้นที่ตำบลบูกิจอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาส
ซึ่งเป็นรถของตำรวจหนึ่งในสองนายนี่แหละค่ะ
แล้วคนร้ายก็ขับออกไปจากร้านน้ำชาอย่างรวดเร็ว
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่สามฝ่ายทหารตำรวจฝ่ายปกครอง
นำกำลังไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไปสอบปากคำพยานนะคะ
พยานให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะว่า ตำรวจทั้งสองนายเนี่ยเขานั่งอยู่ในร้านน้ำชานะคะ
เป็นผู้บังคับหมู่หน่วยปฏิบัติการพิเศษ

และสิบตำรวจโทรุษวัยดีสาแม
เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบราม
ตำรวจทั้งสองนายเขานั่งดื่มน้ำชากันอยู่ในร้านน้ำชาค่ะ
มีชายชะกันแปดคนอาวุธครบมือแต่งกายคล้ายทหารบุกเข้าไป

แรกสี่คนไปประกบตัวตำรวจทั้งสองนายเลยนะคะ

แล้วก็จี้ตำรวจทั้งสองนายให้ไปขึ้นรถกระบะ
ซึ่งก็เป็นรถกระบะของสิบตำรวจโทนเรศนี่แหละค่ะ
ส่วนคนร้ายอีกชุดหนึ่งอีกสี่คนเนี่ยยืนคุมเชิงอยู่หน้าร้านแล้วก็พูดภาษายาวี
หลังจากนั้นทั้งหมดขับรถกันไป ตำรวจสพเจาะไอร้องประสาน
ศูนย์วิทยุสื่อสารของโรงพักสิบสามอำเภอให้เฝ้าระวังรถกระบะคันนี้ที่คนร้ายปล้นไปนะคะ
กลัวว่าคนร้ายจะนำไปทำเป็นคาร์บอมกลัวจะเอาไปก่อเหตุระเบิด
แต่หลังจากนั้นค่ะเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมา ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่า
ตำรวจสองนายนี้ที่ถูกจี้ขึ้นรถไปเนี่ยนะคะถูกยิงเสียชีวิต
ดูสิแล้วคนร้ายเนี่ยนะทิ้งศพตำรวจทั้งสองนายเอาไว้ที่คูน้ำ
ข้างสาราริมทางห่างจากร้านน้ำชาที่เกิดเหตุไปประมาณสองร้อยเมตร
เจ้าหน้าที่ก็นำกำลังไปตรวจสอบ
ตำรวจทั้งสองนายถูกยิงนะคะถูกยิงสองนัดเข้าที่ศีรษะและลำตัว
มือทั้งสองข้างเนี่ยถูกเชือกมัดไว้ จุดที่พบศพตำรวจทั้งสองนาย
ปลอกกระสุนปืนเก้ามิลลิเมตรสามปลอก
แล้วคนร้ายยังนำรถกระบะของสิบตำรวจโทนเรศเนี่ยขับหนีไปนะคะ
แล้วเอาปืนของตำรวจไปด้วยนะคะสามกระบอก
ช่วงตีสี่กว่าที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ตำรวจไปเจอรถแล้วเป็นซากรถค่ะ
ทะเบียนกไก่ลลิงสามห้าแปดสี่สงขลาที่เป็นของสิบตำรวจโทนเรศที่คนร้ายขโมยไปอะค่ะ ครับ
ตอนไปเจอเนี่ยรถถูกเผาแล้วนะเป็นลักษณะของการเอาน้ำมันราด
จุดไฟเผาคือรถไหม้เสียหายทั้งคัน
ไปเจออยู่บนถนนระหว่างหมู่บ้านบ้านปะลุกาหมู่๓
ตำบลโคสิตอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส
ดูสิพฤติการของคนร้ายแบบนี้นะคะคาดว่าคนร้ายชำนาญเส้นทาง
เพราะว่าขับรถกันไปเนี่ยนะรู้ว่าจุดไหนมีกล้องวงจรปิด
คือหลบหนีกล้องวงจรปิดได้ทุกจุดเลยอะค่ะ
สังกิตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสบอกว่าคนร้ายน่าจะชำนาญเส้นทางมากเพราะหลบกล้องวงจรปิดได้ทุกจุดอะไม่ให้เจ้าหน้าที่เก็บภาพไว้เป็นหลักฐานได้เลยส่วนเบาะแสในการจับกุมเนี่ยนะคะคนร้ายเขากระจายกันหลบหนีค่ะ
คาดว่าคนร้ายบางรายหนีออกนอกประเทศไปแล้วด้วยก่อเหตุเมื่อคืนเองนะ
แต่ทำไมต้องเผาแสดงว่ามีอยู่สองอย่างคือจงใจสร้างสถานการณ์ในพื้นที่ด้วยการเผารถยนต์
หรือไม่ก็คิดว่าคงไปต่อไม่ได้แล้วก็ต้องทิ้งรถแล้ว
ใช่แล้วตอน นี้ คือยังไม่มีเบาะแสนะคะยังไม่รู้ว่าคนร้ายเป็นกลุ่มไหนนะคะ ก็เลยเผา ทิ้งเลย
แต่ชุดสืบสวนเขาลงพื้นที่แล้วนะคะ คาดว่าการก่อเหตุเนี้ยค่ะ ครับ
เป็นลักษณะของการตอบโต้เจ้าหน้าที่ที่วิสามันแกนนำเสียชีวิตไปสองศพ
เทือกเขาไอลาคอตำบลช้างเผือกอำเภอจนะจังหวัดนราธิวาส
เมื่อสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาน่าจะเป็นสาเหตุนี้นะคะ
ที่ที่จ่อยร้องนะที่ก่อเหตุที่จ่อยร้องดูจากป้ายทะเบียนได้นะครับ คือคนร้ายได้ขับ หลบหนีมาแล้วก็หลบกล้องมานะครับ เพื่อที่จะมาทำลายนะครับ ก็คือการเผาทำลาย
ผมคิดว่าคนร้ายน่าจะข้ามฝั่งไป
แต่คิดว่าเป็นการตอบโต้ที่เราไปปะทะกับเขา
ส่วนศพของตำรวจทั้งสองนาย
รับที่โรงพยาบาลเจาะไอร้องแล้วนะคะ
ศพของสิบตำรวจโทรุษวัยดีสาแม
นำไปประกอบพิธีที่มัศยิตบือแนลาแล
ตำบลบูกิจอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาส
แล้วก็เคลื่อนศพไปฝังที่กุโบเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
เนี่ยค่ะก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าของครอบครัวชาวบ้านและเพื่อนข้าราชการนะคะ
ส่วนศพของสิบตำรวจโทนเรศเอียดทอง
ที่วัดคูขุดอำเภอสถิงพระจังหวัดสงขลา
ก็เป็นบรรยากาศแห่งความโศกเศร้าเช่นเดียวกันนะคะ ครับ
ก็เจ้าหน้าที่คาดว่ารถกระบะที่คนร้ายต้องเผาทิ้งเนี่ย
อาจจะเป็นลักษณะที่ว่าคนร้ายซุกซ่อนระเบิด
หรือว่าอาวุธมาในรถกระบะคันนี้
เพื่อนำไปก่อเหตุในจุดอื่น
แล้วอาจจะมีหลักฐานหลงเหลืออยู่ก็เลยเผาซะเลย
แต่เพิ่งไปปล้นมาเมื่อ

มากค่ะ ใช่ไหมแต่ว่าไปไม่ได้แล้วเลยเผาทิ้งเลย

ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหวิธีการของผู้ที่ก่อเหตุในพื้นที่ชายแดนใต้เนี่ย
ถือว่าโหดเยี่ยมและรุนแรงมากนะครับหลายเหตุการณ์แล้วนะครับ